ท่านผู้ชมครับส่องสนามผู้ว่ามหานครวันนี้นะฮะ จะพาไปเจาะสนามเลือกตั้งผู้ว่ากทมหน่อย ค่ะ
คือในอดีตที่ผ่านมาการเลือกตั้งผู้ว่ากอทมเนี่ยภาพของการเมืองเนี่ยมันชัด
ก็คือสองคั่วการเมืองใหญ่กับสองพักการเมืองใหญ่แต่ในการเลือกตั้งผู้ว่ากรทมครั้งนี้นะฮะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ยังคงเป็นสองขั้วการเมืองใหญ่
แต่มันไม่ใช่สองพักการเมืองแล้วมันเป็นหลายพักการเมืองกับอีกหลายคนที่เขาลงในนามอิสระ
ค่ะ อ่าเป็นยังไงติดตามจากรายงานนะครับ
หลายคนมองว่าผลการเลือกตั้งใหญ่ไม่ได้สะท้อนต่อการเมืองในสนามเล็ก
แต่หากดูคะแนนเสียงที่แต่ละพักได้รับในการเลือกตั้งใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ซึ่งแบ่งคั่วการเมืองกันอย่างชัดเจนทำให้นักวิเคราะห์คาดเดาผลคะแนน
ส่งต่อมาถึงการเลือกตั้งผู้ว่ามราชการกรุงเทพมหานครในครั้งนี้ได้ไม่ยาก
มันแค่มีการเปลี่ยน รูปลักษณ์ของขั้วจากแต่เดิมเนี่ยสองขั้วสองพรรค
มาพอมีการเลือกตั้งปีหกสองเนี่ยมันเกิดเป็นสองขั้ว
แต่ละขั้วมีหลายพรรคเท่านั้นเอง ทีนี้ไอ้ความเป็นหลายพรรคเนี่ยมันก็เป็น ค่ะ
เป็นผลที่มันส่งส่งมาต่อมาที่สนามกรทมรอบนี้ก็คือเราจะเห็นว่า
ผู้สมัครหลากหลาย แต่ว่าถามว่าความหลากหลายผู้สมัครเนี้ย
เราสามารถแบ่งคั่วเขาได้ไหมมันก็แบ่งพอแบ่งได้
เพราะหากดูคะแนนนิยมในตัวผู้สมัครแล้วยังต้องอาศัยคะแนนจัดตั้งของแต่ละพัก
วกกับคะแนนจัดตั้งของผู้สมัครสอกอที่แตะมือกับผู้สมัครชิงเก้าอี้ผู้ว่ามาประกอบ
โดยมีปัจจัยแทรกในการแบ่งแต้มตัดคะแนนกันเองทับซ้อนกันอยู่
หากวิเคราะห์ฐานคะแนนของผู้สมัครแต่ละคนจะเห็นว่ากลุ่มแรก
มีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนายสกลทีพัทยกุล
และดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์จากภักดิ์ประชาธิปัตย์
กลุ่มที่สองนายชัดชาติสิทธิพันธ์
นายวิโรธลักษณะอดีศรและนาวาตรีสิทธาธิวามรี
ความเป็นคั่วเดียวกันทำให้ดรสติธรธนานิธิโชธ
ผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้า

จะส่งผลให้ผู้สมัครแต่ละคนต้องแข่งขันกันในคั่วของตัวเอง

ถึงจะมีโอกาสได้รับชัยชนะ
แล้วก็มันจะมีความหมายในการแข่งในขั้วเดียวกัน
คือว่าใครที่นำมาในคั่วของตัวเองเนี่ย
สุดท้ายอาจจะมีโอกาสพลิกสถานการณ์กลายเป็นที่หนึ่งได้
เพราะว่าถ้าคั่วตัวเองเกิด

ถ้างั้นเราเทใจไปให้กับคนคนนี้ทั้งหมดเลย
คะแนนไปกองรวมกันเมื่อไหร่เนี่ยมันก็มีโอกาสชนะ

หากอีกฝ่ายคิดว่าผู้สมัครที่ตัวเองเชียร์มีโอกาสชนะ
ไม่ยอมอ่อนข้อจนถึงวินาทีสุดท้าย

ก็คือคะแนนที่จะต้องถูกตัดกันเองภายในกลุ่ม

ห้าสิบ ห้าสิบ หกสิบ สี่สิบ ไปในกลุ่มตัวเอง
ใช่ในขณะที่อีกขั้วหนึ่งอาจจะเท เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปให้กับคนเดียว
อย่างเงี้ย ผลเลือกตั้งสุดท้าย
มันอาจจะออกมาผิดไปจากโพลที่เราดูทุกวันนี้ก็ได้ครับ
ขณะที่ผู้สมัครอิสระหากต้องการชัยชนะ
จะต้องทำคะแนนเสียงให้ได้ถึงหลักล้าน

แม้จะมีเพื่อนหรือหวังใช้กระแสเป็นแรงขับเคลื่อนก็ตาม
เหลือเวลาอีกเพียงสองสัปดาห์จะพิสูจน์ได้ว่า
ทฤษฎีคั่วการเมืองของไทยยังคงทรงพลังอยู่ไหม
และสร้างปรากฏการณ์สั่นครอนสนามเลือกตั้งผู้ว่า
ราชการกรุงเทพมหานครในครั้งนี้ได้หรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน วันเลือกตั้งอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ ค่ะติดตามไทยรัฐทีวีนะคะเรานำเสนออย่างต่อเนื่องแน่นอน